ตอนนี้การเติบโตของเครือข่ายไร้สายและก็การเติบโตของอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย
เป็นปัจจัยสำคัญส่งผลให้ผู้บริโภคนั้นมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปครับ

โดยผลวิจัยนี้สะท้อนให้เห็นว่ามิติการเลือกรับข่าวสารและความบันเทิงของคนไทยกำลังเปลี่ยนไป
เทรนด์ที่เราเห็นแน่นอนคือเทรนด์ของเรื่องสมาร์ทโฟน
ครับแล้วก็ทำให้การที่มีการดูบนมือถือได้เนี่ย
ทำให้เวลาการดูเนี่ยกว้างขึ้น

รองลงมาคือเนื้อหาในกลุ่มบันเทิงทั่วไป

และอันดับสามเป็นภาพยนตร์

อันดับ ห้า เรื่องตลกขำขันอย่างคลิปล้อเลียน

สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ที่หลากหลายแล้ว

ที่สามารถสร้างรายได้จากการผลิตคอนเทนต์ด้วยตัวเอง
โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน